ข่าวแรกนะคะต้องยอมรับว่าโลกออนไลน์เนี่ยร้อนแรงสุดแล้วค่ะ
เมื่อทวิตเตอร์นะคะพี่กาละแมขึ้นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ
ก็มาจากเรื่องราวนะคะเมื่อวานที่เป็นประเด็นอยู่

ซึ่งพี่แมร์เป็นเจ้าของอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
แต่บางคนก็บอกว่ามันเกินจริงหรือเปล่า
ซึ่งก็มีคนขุดคลิปนะคะโอ้โหมาเพียบเลยนะคะ
มันเป็นต้นเรื่องที่ทำให้เกิดข่าวนี้เกิดนำเสนอตรงนี้นะคะ

คลิปแรกนะคะก็เป็นคลิปต้นเรื่องเลยนะคะคลิปนี้คุณผู้ชมนะคะ
ก็เป็นคลิปที่แมนเนี่ยบอกว่า ทาน ไปแล้ว นะคะ แล้ว ก็เหนียงหาย หน้า ยกนะคะ กว่า ที่แบบคนจะเชื่อก็ คือมี หมด กล่องหนึ่งกล่อ
ตาก็กลายเป็นสองชั้นโดยไม่ผ่านการศัลยกรรมนั่นเองนะคะ
ซึ่งก็เป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์ของพี่แมนเนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปเนาะ
ใช่ค่ะแล้วคลิปที่สองก็ตามกันมาติดเลยคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่มีคนขุดคุยขึ้นมาอันนี้คือฮาหนักกว่าเก่าค่ะ
เพราะว่าตัวคลิปนี้เนี่ยในคลิปเขาพูดถึงลูกค้าจากสมุทรสาคร
กะละแมได้ยกตัวอย่างบอกว่ามีลูกค้าเขาซื้อไปทาน
ทั้งคุณแม่ทั้งลูกทานกันไปค่ะไม่ติดโควิด
แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยไม่ได้ทานก็ติดโควิดค่ะ
พอติดแล้วหายด้วยเพราะว่าได้กินผลิตภัณฑ์ของเธอนั่นเองค่ะ
ซึ่งในคลิปเนี่ยมีคุณติช่านั่งอยู่ด้วยนะคะ
ซึ่งถ้าท้ายคลิปเนี่ยถ้าฟังกันดีคุณติช่าออกอาการเวออยู่เหมือนกัน
ก็เป็นคำที่เธอบอกว่าพูดออกมาตอนที่เธอได้ยินว่า
มันรักษาโควิดได้ แบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ใช่
มันมีคลิปที่สามเหมือนกันที่คุณคาราแมนเนี่ยเขาก็ได้ลงไว้เหมือนกันนะคะ
นั่งรีวิวอยู่กับคุณซานิค่ะพูดถึงเพื่อนที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะที่สาม
กินผลิตภัณฑ์ของเธอเนี่ยจนร่างกายค่อยดีขึ้นนะคะ
จนหมอบอกว่าไม่ได้อยู่ในสเต็ปของการเป็นมะเร็งค่ะ
อันนี้ก็สร้างความมือฮาเหมือนกันนะคะในโลกโซเชียลค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเป็นคลิปที่ชาวเน็ตเขาขุดขึ้นมา
แล้วก็มีการวิภาควิจารณ์กันอย่างหนักเลยว่าการรีวิวอาหารเสริมของคุณกะละแมเนี่ย
เป็นการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงเป็นการกระทำผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ทำให้แฮชแท็กกะละแมนั้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยค่ะ
พอเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาเมื่อวานนี้คุณกะละแมค่ะก็ได้ร่อนจดหมายชี้แจง
คือที่จริงเธอร่อนจดหมายชี้แจงไปตั้งแต่คลิปแรกที่ถูกขุดออกมาแล้วนะ คะใช่นะคะ
ว่าคลิปโฆษณามาจากเนื้อหาที่เธอนั้นพูดคุยกับแฟนคลับแล้วก็ลูกค้าค่ะ
ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากประสบการณ์จริงโดยไม่ได้ระมัดระวังเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
แล้วก็ให้ทีมงานนั้นลบโฆษณาออกทันทีนะคะ
ในเอกสารชี้แจงเนี่ยคุณกะละแมย้ำว่าผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์นั้นขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลค่ะ
พอเห็นแบบนี้ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะว่าเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยออยทำอะไรหรือเปล่า
และทางโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณอันเป็นเท็จหลอ กลวงให้หลงเชื่อโดยไม่สมควรมี โทษจำคุกไม่เกินสามปีนะคะ หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทหรือจะทั้งจำทั้งปรับด้วยค่ะทั้งนี้ค่ะทางอย.อืมค่ะ อืมก็ได้สั่งระงับการโฆษณาตัวนี้ทันทีนะคะแล้วก็มีหนังสือถึงทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อดำเนินคดี